ส่วนที่สุพรรณบุรีครับมีคนไปพบร่างของแม่ค้าขายกุ้งคนหนึ่ง
เสียชีวิตแล้วโดนเผาทั้งร่างเลยนะอยู่กลางทุ่งนาเลย
ญาติญาติญาติเนี่ยเชื่อว่าโดนฆาตกรรมแน่ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางทุ่งนาบ้านดงตานอำเภอหนองย่าไซที่สุพรรณ
ช่วงสายเมื่อวานนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
นี่ครับคุณผู้ชมตรงนี้เลยที่เราต้องย้อมสีภาพเอาไว้
นี่แหละคุณผู้ชม ศพของนางสาวละอองดาวโชคบัณฑิตอายุ สามสิบเอ็ด ปีนอนหงายอยู่
ข้างนี่นะมอเตอร์ไซค์สีแดง ร่างของเธอโดนไฟคลอกดำเป็นตอตะโกเลย
ตั้งแต่หัวถึงหน้าอกครับที่ขาขวาก็มีรอยถูกไฟเผาจนโอ้โหคุณผู้ชมเนื้อสุกเลยอะ
ส่วนมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เนี่ยโดนไฟไหม้เหลือแต่ซากนะเมื่อสักครู่จะเห็นอยู่
แล้วก็เจอเสื้อเชิดขาวแดงรองเท้าขาวแล้วก็ขวดเครื่องดื่มชูกำลังกับไฟแช็กตกอยู่อันหนึ่ง
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานครับเนี่ย ซึ่งทันทีที่สามีผู้ตายเดินมาถึงนะคุณผู้ชม
แล้วมาเห็นร่างของนางสาวละอองดาว ร้องห่มร้องไห้ พยายามจะเข้าไปดูร่างของภรรยาให้ได้ครับ
แต่ก็มีบางส่วนสงสัยว่าเฮ้ยฝีมือสามีผู้ตายหรือเปล่า
แต่เจ้าตัวยืนยันไม่เคยไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนี่ฮะสามีผู้ตายนายวัฒนาครับ
ถ้าฉันไม่อยู่แกดูเดียวด้วยนะ

คือเมียตายก็เสียใจอยู่แล้วแล้วยิ่งมาเห็นสภาพศพการเสียชีวิตมันยิ่งมันยิ่งสะเทือนใจ
ถึงขั้นหันไปกอดขาคนข้างๆเลยคุณผู้ชมฮะทีนี้ทีมข่าวได้คุยกับป้าพรป้าพรเป็นใคร
ป้าพรเนี่ยเป็นชาวบ้านแถวนั้นครับเขาเล่าให้ฟังว่าตอนเจ็ดโมงเช้าเนี่ยนะ
ป้าเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อกับข้าวผ่านไอ้จุดตรงนี้เลยไอ้เพลิงตรงเนี้ย
แล้วก็ยังเห็นว่ามีรถ ตอนนั้นไม่เห็นว่ารถหรือว่าคนอยู่แถวนั้นเลยนะ
แต่พอกลับมาอ้าวเห็นกู้ภัยแล่นเข้ามาแล้วถึงได้มารู้ข่าวว่ามีคนถูกเผา
แล้วป้าพรเองก็รู้จักกับนางสาวละอองดาวผู้ตายด้วย
ป้าพรไม่เชื่อว่า ละอองดาวจะฆ่าตัวตายด้วยการจุดไฟเผาตนเองนะ
แต่เชื่อว่าน่าจะมีใครสักคนไปทำร้ายละอองดาวแล้วก็จุดไฟเผาจะอำพรางครับ
ส่วนสามีผู้ตายอย่างในวัฒนาเมื่อสักครู่ที่ร้องห่มร้องไห้ก็ยังย้ำว่า
เมียผมเนี่ยตายโดยผิดธรรมชาติ เมียผมแม้จะป่วยวรรณโรคมีอาการไออย่างหนัก
แต่ไม่น่าจะถึงว่าเครียดจนขั้นฆ่าตัวตายนะ
เพราะลูกเล็กก็ยังมีอยู่เลยลูกเล็กสองคนอะ
สักครู่ตอนให้สัมภาษณ์ยังพูดถึงอยู่เลยแล้วก็มีแม่ต้องเลี้ยงดูอยู่
แล้วเมียผมเป็นคนมีน้ำใจไม่น่ามีศัตรูที่ไหนแน่นอน
แล้วก่อนเกิดเหตุช่วงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยเมียผมยังมาบอกอยู่เลยว่าจะไปซื้อกับ
ส่วนตัวของสามีเชื่อว่าตัวภรรยา

เช่นเดียวกับแม่ละเอียดเป็นแม่ของละอองดาว
ก็บอกว่าลูกสาวแม่ไม่เคยคิดฆ่าตัวตายนะ

ไม่คิดว่าจะมาโดนฆ่าอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้

เพราะจุดเกิดเหตุมันไม่ใช่ทางกลับบ้านที่ใช้เป็นประจำ
ตำรวจเจ้าของคดีบอกว่าจากการสอบสวนพบว่า
ละอองดาวผู้ตายไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งกับใครครับ
และญาติยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
เดี๋ยวต้องส่งศพไปตรวจพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง
คือโดนเผาโดนเผาแน่แต่อาจจะเป็นการเผาอำพราง
แต่ว่าตอนเสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตจากสาเหตุใดต้องรอพิสูจน์ครับ